ดูเหตุอุกอาจนะคะที่ปากน้ำสมุทรปราการมีศึกวัยรุ่นไล่ยิงแล้วก็ซิ่งกระบะชนจนกระทั่งมีคนตายหนึ่งศพ
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นจากที่มีวัยรุ่นสองกลุ่มเนี่ยเขามีการเปิดศึกทะเลาะวิวาทกันตีกันหน้าผับ
เสร็จแล้วไม่พอขับรถไล่กันไปยิงกระหน่ำกันกลางถนนแล้วไม่จบเท่านี้นะคะ
แล้วก็บาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งรายนะคะสุดท้ายคนขับรถกระบะก็ถูกจับกุม
แล้วก็ยอมรับสารภาพว่าทำจริง เรื่องราวต้นสายปลายเหตุเรื่องนี้เกิดจากอะไรไปเจาะ

นี่คือภาพนาทีตายกล้องวงจรปิดจับภาพวัยรุ่นสองกลุ่มทะเลาะวิวาทกัน
ฝ่ายหนึ่งซิ่งรถกระบะเร่งความเร็วไล่ชนมอเตอร์ไซค์คู่กรณีจนถึงแก่ความตาย
เป็นเหตุร้ายที่เกิดขึ้นภายในซอยธนสิทธิ์ตำบลบางปลาอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
กลางดึกวานนี้ตำรวจสภบางพลีรุดเข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
พบศพภูวันจันประทัดหรือนิววัย ยี่สิบ ปีซึ่งเป็นชาวลาวนอนตายอยู่ข้างมอเตอร์ไซค์
ใกล้กันพบรถกระบะสี่ประตูพังเสียหายยับเยินมีผู้บาดเจ็บอีกหนึ่งคนเป็นชาวกัมพูชา
รอดพอหนีเข้าไปหลบหลังร้านซักผ้า
ตำรวจสอบพยานไล่วงจรปิดพบทั้งสองกลุ่มมีเรื่องกันในผับแห่งหนึ่งในอำเภอบางพลี
ก่อนจะแยกย้ายกันไปจากนั้นไม่นานก็มาเผชิญหน้ากันกลางซอยบางปลา
เปิดฉากทำร้ายกันอย่างบ้าคลั่งมีทั้งมีดและปืนเข้าห้ำหั่นกัน

จากนั้นก็ไล่ยิงกันมาจนถึงหน้าทางเข้าร้านสะดวกซัก
ก่อนที่ฝ่ายก่อเหตุจะขับรถพุ่งชนมอเตอร์ไซค์ของคนตาย
แบบอัดก๊อปปี้แถมยังลงมากระทืบซ้ำ
เพื่อนคนตายให้การบอกความจริงแล้วผู้ตายไม่ได้มีเรื่องอะไรกับเขาในตอนแรก
แต่จังหวะที่ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปกับเพื่อนอีกคน
ดันไปเจอเพื่อนที่ขับกระบะไล่ล่ากันพอดี
แล้วเพื่อนร้องขอให้ช่วยเหลือ
ก็เลยถูกคู่กรณีขับรถพุ่งชน
งานนี้คนตายไม่ได้เกี่ยวข้อง
แต่กลับต้องมาสังเวยด้วยชีวิต
ตำรวจตามตระคุบตัวคนขับกระบะเอาไว้ได้ทันควัน
ทราบชื่อคือนายจิรายุทธ์พลแสนวัยยี่สิบปี
ให้การยอมรับไปมีเรื่องกันที่ร้านเหล้า
จากนั้นจึงขับรถออกมาเจออาริ
และถูกคนซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ยิงปืนใส่
จึงขับรถไล่ล่าก่อนที่รถจะเสียหลักพุ่งชน

ผมก็ขับรถแซงเพื่อนพวกเขาอีกคันหนึ่งครับมันก็ไปชนเขา

ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าคนตาย
ก่อนขยายผลจับกลุ่มเอาไว้ได้ยกแก๊ง
หลายคนโดนข้อหาที่แตกต่างกันไป
คนยิงโดนแจ้งข้อหาพยายามฆ่า
และพรบออาวุธปืนส่วนคนก่อเหตุทะเลาะวิวาท
โดนข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายสรุปสำนวนส่งฟ้อง
ดำเนินคดีตามกฎหมายปิดสำนวนคดีเมาทะเลาะวิวาท
ลงที่ความตายกับคุกตาราง ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน